ชอบทานอะไรผมก็ไม่ว่าแต่เมนูประจำอย่างหนึ่งที่ผมก็ทานเป็นประจำ
หอยทอด ดูก็รู้ว่าผมมาสายหอย สายทอด
หอยทอด ผมชอบทานของอร่อยของดีมีอยู่หลายร้านนะครับ
แต่ว่าร้านนี้ที่ผมจะแนะนำอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เป็นร้านที่ขายมานานหลายปีนี่เลย
หอยทอดย่าชิด หูย่าชิดแปลว่าคนขายต้องเป็นคุณย่าแล้ว
จริงแล้วทุกวันนี้เนี่ยนะก็ยังมีเรี่ยวมีแรงมาทอด
ทอดเองเหรอ ขายกันแบบอยู่กับญาติญาติ
พูดแบบนี้เพราะว่าแค่เมนูหอยทอดมันแตกยอดแตกลายออกมาได้หลายอย่าง
แต่ที่นี่หอยทอดไม่ใช่แค่หอยทอด
มันเป็นยังไงติดตามได้เลยในช่วงของตลอดกิน
อายุทยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
จิตใจอาวรมาเล่าสู่กันฟัง

รู้เลยอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ก็ต้องไปกินอาหารที่มันเก่าแก่โบราณ
ที่เขาว่ากันว่ามีสูตรเด็ดเคล็ดลับ
สืบต่อกันมาเนี่ยเป็นร้อยปีเลยนะ
แล้วที่สำคัญคนขายเนี่ยอย่างเก่า
อายุแปดสิบกว่าแล้ว

ติดตามในตลอดกินวันนี้เลยจ้า

กับร้านเด็ดในตำนานวันนี้

ร้านหอยทอดย่าชิด
สูตรเด็ดในตำนานร้อยปี

กุญแจรถดับเครื่องแล้วลงไปกันเลย
เอาจริงนะไม่ต้องห่วงเลยครับ

ไปไม่เป็นปัญหาสำหรับรถของผมคันนี้สบายมากไอ้ที่ว่าสบายเนี่ยก็คือความสามารถของรถ
แก้ไขปัญหาลืมปิดไฟจนแบตเตอรี่หมดได้ดีเลยทีเดียวครับ
หายข้องใจแล้วนะเรื่องไฟในรถนะคุณผู้ชม นี่ผมเดินมาในย่านนี้ สิ่งหนึ่งที่รู้สึกได้เลย
หอม หอมกลิ่นหอยทอดมันเตะจมูกปากปากปากปากเดินไปเดินมาเจอแล้วเจอเฉยเลยกับหอยทอดย่าชิด
เป็นร้านหอยทอดในตำนานสูตรเด็ดร้อยปีสวัสดีนะครับ สวัสดีค่ะ
โอ้โหเดินเข้ามาข้างในเลยขออนุญาตสวัสดีอีกสักครั้งสวัสดีนะครับสวัสดี ทั้งสามท่านเลยนะ ครับ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้าจ้า คนนี้คือย่าชิดใช่ไหมจ๊ะ อายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ยังแข็งแรงนี่มายืนผัดอยู่อย่างนี้ไม่เหนื่อยเหรอ
เห็นว่าแป้งนะ ผสมกับไข่เนี่ย
ส่วนใหญ่แป้งน้อยกว่าไข่อีกเหรอ
ใส่ไข่เยอะแป้งก็นิ่ม โอ้นี่นิ่ม

โอ้นี่อย่างนี้แล้วก็เทอย่างนี้เลยนะ

ขอช่วยหน่อยได้ไหม อ่าได้เลย

เดี๋ยวเมนูนี้เดี๋ยวผมจัดให้

ดูของผมกับของออริจินัล

ที่บอกว่าขายดีเนี่ยถ้านับเป็นกิโล

วันหนึ่งก็แป้งก็ตกยี่สิบโล

ไม่ได้นับเลยไปหลายแผงหลายสิบแผงอะค่ะ
เป็นหลายสิบแผงที่หมดไป
แล้วหอยล่ะเออหอยนี่ส่วนสำคัญ

หอยที่นี่วันละร้อยกิโลกรัม

ชาวประมงเขาแกะเขาแงะหอยเอง

แล้วรับของเขามาสดใหม่สะอาด

น้องเปรม จะมานั่งคุยกับเราด้วย น้องเปรมครับ
เรียกได้ว่าคุยกันแบบเจนข้ามเจน
ที่ว่านี้มันไม่เหมือนกันเหรอครับ ไม่เหมือนกันครับ

ทั้งห้าจานนี้จะมีทั้งหมดแบ่งเป็นทั้งหมดห้าแบบครับผม
ยังไงบ้างครับ เริ่มที่ basic เลยนะครับ ธรรมดาครับผม ใช่ครับ แบบนี้ธรรมดา
พิเศษไข่ครับ ใช่ครับ เราจะมีห่อไข่ด้านบนพิเศษไข่จะเป็นแบบนี้ก็
เป็นการห่อไข่ ครับ ถูกต้องครับต่อไปพิเศษหอยครับ
จะเป็นโรยหอยให้ด้านบนอีกทีหนึ่งครับสำหรับคนที่ชอบหอยเยอะๆ
ชอบหอยเยอะก็จาน นี้เลย พิเศษหอย อ้าว มีอีกครับ ใช่ครับหอยเยอะต้องจานนี้เท่านั้นครับ ต่อ ไปซี่
เนเจอร์ของเราครับพิเศษไข่พิเศษหอยครับ เอ้าแล้วนี่ล่ะ
จานสุดท้ายสำหรับคนที่ไม่ทานหอย หรือไม่ชอบอาหารทะเล อะ ครับ
เราจะเป็นแป้งกับไข่ครับ ใช่ครับ อ๋อ สำหรับใครที่เป็นมังสวิรัติก็ได้
อ่าได้ครับ ถูกต้องครับ แอบมังนิดๆ เพราะมันมีไข่ไง
มีไข่กับแป้ง ไม่มีเนื้อสัตว์ครับ คือเอางี้หอยทอดของยายชิ้นเนี่ย
โอ้โหมันมีเยอะมากมายหลายแบบแต่ละอย่างก็มีความอร่อยที่ไม่เหมือนกันนะ
ถูกไหม ผมขอกินก่อนนะ ทนดูผมกินแป๊บนึงนะทั้งสองคน ถูกครับ ได้ครับ
ชิมกันเลยดีกว่าครับ
น้ำจิ้มเขาเด็ดจริงลาดเลยดีกว่าครับ
ช้อนนี้พิเศษไข่ครับคุณผู้ชมครับ

โห ย่าจ๋า จานนี้จัดให้ใคร
ก็ย่ารู้ว่าชอบหอยก็จัดหอยเยอะๆ

โอ้โหจานนี้ตามใจลูกค้ามากไปปะเนี่ย
เอากิน ทั้งไข่ทั้งหอยพิเศษด้วยเอาเลยเอาให้จุกกันไปเลย

โอ้

มันคือแป้งกับไข่ครับผมสำหรับท่านที่ไม่ชอบหอยไม่ชอบอาหารทะเล
ผมบอกรสชาติหน่อยละกันทานไปมันเพลิดเพลินโอเคมันหอยทอดหมดทุกจานแหละคุณผู้ชม
เว้นจานนี้ที่มีแต่แป้งทอดแต่เรื่องของเรื่องความอร่อยมันมีความต่างกันอยู่
อย่างหอยทอดธรรมดาโอเคคือมันก็จะเป็นหอยที่แบบมันสดหอม

แล้วก็ทานไปมันก็จะกรอบแห้งแล้วทานกับถั่วงอกของที่นี่อร่อย
แล้วยิ่งถ้าคุณใส่ไข่เข้าไปด้วยสั่งพิเศษไข่พิเศษหอยพิเศษไข่ก็ว่าไป

ยิ่งอร่อยเบิ้ลคูณสองเพราะมันจะมีความเข้มข้นของไข่มากขึ้น

ทุกจานใส่ใจจริงอย่างที่ยายชิ้นบอกนะครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือ น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มทำไมถึงอร่อยอย่างนี้ยายชิด
สูตรเด็ดก็ใส่ใจตั้งใจทำใส่ใจลงไป
ใส่ใจตั้งใจทำอย่างเดียว
ไม่ยอมบอกหรอกสูตรเด็ดอยากจะรู้ถึงเรื่องของราคา

พิเศษไข่นะครับ สี่สิบ ครับ

พิเศษไข่หอยหกสิบบาทครับ โอ้
อันนี้ไม่เอาไม่เอาหอยใช่ไหมครับ
เป็นมังสวิรัติเราก็คิด สามสิบห้า บาทครับ
อยากจะรู้จริงเลยอยู่ได้ยังไงกับเมนูเดียว
ยืนหนึ่งสูตรร้อยปี
ยายชิดเคล็ดลับของเราเอาจริงเลยคืออะไรครับ

นี่แหละแต่ที่พูดไม่ได้ลูกพูดเอาขำนะ
คือตั้งใจในทุกกรรมวิธี

ที่จะทำออกมาเป็นจานจานหนึ่ง
หอยทอดจานหนึ่งที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้า

นี่แหละครับคือสูตรเด็ดเคล็ดลับอย่างแท้จริงของย่าชิดนะครับ
เดินทางมาที่ร้านง่ายมากครับ
วิ่งมาจากถนนโรจนะในบริเวณตัวเมืองอายุทยา
ขับมุ่งหน้าไปยังสถานีรถไฟ

วิ่งเลียบถนนเลียบทางรถไฟมาเรื่อยๆ

พอขับผ่านสถานีรถไฟที่อยู่ขวามือ
ขับมาเรื่อยประมาณสามร้อยห้าสิบเมตร
จะเจอร้านอยู่ทางซ้ายมือก่อนถึงวัดธรรมนิยม

แน่นอนครับอร่อยถูกใจเราแบบนี้ตลอดกิน
ให้กับย่าชิดไปเลยนะจ๊ะ
รับไปเลยนะครับ
ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้ว

หอยทอดย่าชิดอร่อยจริงเด็ดมาก

คือผมจะบอกแบบนี้นะว่าน้ำจิ้มเขาเด็ดแล้วก็อร่อย
แล้วย่าชิดแกห่วงน้ำจิ้มมาก
ยังไงรู้ไหมคนในครอบครัวลูกหลาน

แกจะหลบไปแกจะหลบซ่อนไปทำของแกเอง

จะมาปีสองปีเนี่ยที่ยอมให้ลูกหลานรู้ว่าวิธีการทำทำยังไง

หอยทอดมันเด็ดที่น้ำจิ้มด้วยเหมือนกัน